คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องคนเก็บขยะเขม่นกันหน่อยมีเรื่องกันหน่อย ครับ ครับ
พอเล่าเข้าปากแล้วก็เมาไม้พูดจาอะไรนิดอะไรหน่อยไม่เข้าหู
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงคู่อริจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจสพเมืองสงขลาก็ได้รับแจ้งว่า
เกิดเหตุยิงกันภายในซอย ยี่สิบเจ็ด ถนนไซบุรีที่เขตเทศบาลนครสงขลา
ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงจอดรถเก็บขยะของเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ
แล้วก็สภาพก็เป็นเพลิงพักของผู้ที่เก็บของเก่าขาย
พอไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าผู้ที่ถูกยิง คือนายสมบัติผอมเกื้ออายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองสั้นเข้าที่บริเวณลำคอหนึ่งนัดเลือดอาบเลยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านก็แจ้งเจ้าหน้าที่และกู้ภัยกู้ชีพเทศบาลเมืองเขารูปช้าง
ต้องมาช่วยเหลือค่ะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลา
แต่กระสุนมันไปถูกจุดที่สำคัญก็คือบริเวณลำคอเสียเลือดมาก
ท้ายที่สุดแล้วเสียชีวิตนะคะเนี่ยกองเลือดยังกองอยู่เต็มเลยจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็จากการสอบสวนนะคะทราบว่าขณะเกิดเหตุ
ผู้ตายซึ่งมีอาชีพเก็บของเก่าขายก็ตั้งวงกินเหล้าอยู่กับเพื่อน
อยู่กันทั้งหมดสามคน ทีนี้ก็คุยกันในวงเล่าอะค่ะ
พอเล่าเข้าป่าก็เมาโวยวายเสียงดังระหว่างนั้นเองเนี่ยนะคะ
นายปฏิพงศ์จันวันซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยนะ
บ้านเขาอยู่ตรงจุดที่เกิดเหตุเป็นคู่อริกันอยู่แล้ว
ของเก่าเหมือนกันนะคะแล้วเขาเดินออกมา
แล้วก็ถามว่าเมื่อกี้พูดอะไรนะ
หลังจากนั้นค่ะทางด้านผู้ตายยังไม่ทันตอบเลย
ชักปืนออกมายิงเปรี้ยงใส่นายสมบัติหนึ่งนัดจนตกเก้าอี้
หลังจากนั้นนายสมบัติก็วิ่งหนีออกมา
ล้มอยู่ที่บริเวณลานออกกำลังกาย
ส่วนนายปฏิพงศ์ที่เป็นมือยิงก็หลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบสวน
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ